มาดูรถคันละล้านสองหน่อย

เมื่อวานนี้มันกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล

เรากำลังพูดถึงหนุ่มแว่นนักเรียนนอกค่ะ
ที่โดนกระบะชนท้ายแล้วก็ลงมาด่าทอ
กลายเป็นดูถูกคนไทยดูถูกไปเยอะเลย
ทีนี้ล่าสุดเมื่อคืนนี้คุณผู้ชม
ที่สพพุทธมณฑลเนี่ยนะคะ

จากหลักสิบเป็นหลักร้อยเป็นสองร้อยเป็นห้า
เพราะว่าเขาไม่พอใจกับหนุ่มแว่นคนนี้

อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศเมื่อคืนหน่อยค่ะ

โอ้โหเจ็บใจจากคำพูดของหนุ่มแว่น
ค่ะ เออทำไมขับรถกระบะแล้วยังไงล่ะ
ไม่มีปัญญาซื้อรถล้านหรอกเออทำไม

อย่างไทยรัฐออนไลน์นี่บอกว่ามีไปแตะห้าร้อยคนนะคุณ

จากเรื่องนี้กระแสในโลกโซเชียลมันกระพือหนักมาก
แล้วตอนนี้มันส่งผลให้แบบคนจริงมารวมตัวกันแบบนี้ค่ะ
แล้วดูสิเห็นไหมกล้องก็แพนไปนู่นอะ
ยาวเลยไม่ใช่แค่หน้าโรงพักอย่างเดียวอะค่ะ
ช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เพราะว่าตำรวจเนี่ย
นำตัวนายรัชตะหวังกิจเจริญศุกร์
ก็คือหนุ่มที่ใส่แว่นนักเรียนนอกหัวร้อน
ที่ไปมีเรื่องกับหนุ่มขับรถกระบะแล้วก็มาโวยวาย
มาดูถูกประเทศไทยมาด่ากราด
พาดพิงสถาบันพาดพิงนายกเนี่ยแหละนะคะ

ตำรวจเอกกัมปนาศณวิชัย
ผู้กำกับการสพพุทธมณฑลเนี่ย
เชิญตัวหนุ่มแว่นหรือว่านายรัชตะไปสอบปากคำ

ซึ่งนายรัชตะก็เดินทางมาพร้อมกับครอบครัว
คือมีคุณพ่อมีคุณแม่แล้วก็มีภรรยามาด้วย
ทีนี้ ตอนที่มาเนี่ยเขาเอาซองยา ที่ ที่เป็นยารักษาโรคซึมเศร้า
ครอบครัวเขาอ้างว่าหนุ่มแว่นคนนี้กินยารักษาโรคนี้มา
เอามาให้ตำรวจได้ดูด้วยนะฮะ คือมายื่นให้ดูเลย
มันเป็นยาที่ใช้รักษาโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวล
คือเขียนหน้าซองว่าต้องรับประทานทุกวัน
แล้วยานี้ค่ะมันจะมีกลไกการออกฤทธิ
คือช่วยเพิ่มระดับสารสื่อประสาทเซโรโทนินในสมอง
ให้มันสภาวะอารมณ์ของผู้ป่วยกลับมาเป็นปกติ
คือทำให้สารในสมองมันเป็นปกติ
คือครอบครัวเอามายืนยันแหละว่าหนุ่มแว่นคนนี้
ต้องได้รับการรักษาและกินยาเป็นประจำนะครับ
แล้วก็ขณะที่ภูมิกับสพพุทธมนตรเองเนี่ย
มีการเปิดเผยออกมาว่าจากการสอบปากคำ

แน่นเลยนะฮะกำมือเอามาทุบหัว
แล้วก็เอาหัวตัวเองโขกกับโต๊ะในการสอบปากคำ

ตำรวจบอกโอ้โหนี่น่าจะอยู่ในอาการเครียดจัดจริงนะฮะ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศนี่แหละค่ะ
พอประชาชนรู้ข่าวว่านุ่มแว่นหัวร้อน
จะมาที่สพพุทธมณฑลก็เลยมารวมตัวเยอะ
แล้วมันก็กลายเป็นการตะโกนด่าทอ
เพราะว่าเขาก็ไม่พอใจไงให้

แล้วหลายคนก็ถือโทรศัพท์มือถือ
แล้วเหมือนกับจะตะโกนไล่หนุ่มแว่นให้ออกนอกประเทศ
บางคนเข้าไปยืนชิดขอบประตูกระจกหน้าโรงพัก

แล้วก็บอกว่าให้ตำรวจปล่อยเอาตัวมาข้างนอกหน่อยสิ
คือหลายคนโกรธเพราะว่าเอ๊ะทำไมต้องดูถูกกัน
ทำไมต้องดูถูกคนในสังคมทำไมต้องดูถูกคนจน
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วยิ่งดึกเนี่ยนะคะสถานการณ์มันก็เริ่มรุนแรงขึ้น
จนเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปขอกำลังเสริมจากตำรวจภูทรภาค เจ็ด
แล้วก็จังหวัดนครปฐมให้ช่วยดูแลความปลอดภัยนะคะ
เรื่องของการมารวมตัวกันของคนในนี้นะฮะ
ที่หน้าสพปรากฏว่าทางโลกโซเชียลเขาก็โพสต์กันเหมือนกันนะ
เฮ้ยแม่เขาไม่เกี่ยวครอบครัวเขาไม่เกี่ยว

อ้าวเป็นอะไรกันกลับบ้านได้แล้ว
ถ้าไม่อยากเป็นแบบไอ้หนุ่มนั่นปรามาสนะครับ

เขาก็ช่วยกันเตือนกันในโลกโซเชียลเหมือนกันนะว่า
เราอย่าให้เรื่องมันลุกลามบานปลายนะฮะ

กระทั่งช่วงเที่ยงคืนนะครับคุณผู้ชม
ตำรวจสพพุทธมณฑลได้พาตัวหนุ่มแว่นหัวร้อนลายนี้
หลบชาวบ้านที่รอกดดันอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจภูทรเนี่ยนะครับ
เพื่อไปสอบสวนต่อที่กองบังคับการตำรวจภูทร

แม่ของนายรัชตะและก็ตัวนายรัชตะ
ได้นั่งโต๊ะแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ยืนยันว่าเขาป่วยด้วยโรคซึมเศร้าอยู่ระหว่างการรักษา

จึงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้

ฮะ อยากจะบอกว่าอันแรกเลยเนี่ยต้องกราบขอประทานโทษแทนลูกมากๆเลยเพราะว่าความที่ เขา ไม่

งานแล้วเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมที่ดีงามของพวกเรา
เขาเขาไม่เข้าใจหลายอย่างแม้กระทั่งบางที
แม่พูดกับเขาเขาก็บอกว่าคุณแม่พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขามีสุข
ก็อาจจะสืบเนื่องมาจากว่า เมื่อคืนเรา
เตรียมของที่จะไปวัดสำหรับเช้าวันนี้ กับ
บ้านมาก็เข้านอนยาก็ไม่ได้ทานเช้า
มาก็รีบออกไวๆก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเวลาโมโหเนี่ยเขา
ควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมก็คืออยากจะขอโทษทุกคนนะครับ ที่ว่าอาจจะพูดอะไรพลั้งปากไปบ้างนะครับ ด้วยความโมโหแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนรักรถนะครับบางทีพอเราเห็นว่ารถเสียหายอะไรเราก็เกิดความหงุดหงิดแล้วก็ด้วย
การที่เป็นอยู่ครับมันก็เลยทำให้อาจจะดูรุนแรงกว่าเหตุการณ์ปกติที่พบเจอได้ในสังคมนะครับขอโทษด้วยนะครับ
นี่ครับก็เป็นช่วงที่ตำรวจควบคุมตัวสอบสวน
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อขอโทษสังคมแล้วก็ยืนยันว่า
เป็นโรคซึมเศร้าจริงนะครับต้องกินยาจริงนะครับ
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้นอกจากทางด้านของฝั่ง หนุ่มแว่นคนนี้หนุ่มแว่น
ที่เขาให้ข้อมูลกับตำรวจฝั่งของผู้เสียหายก็คือคู่กรณี
ที่ขับรถกระบะเนี่ยนะครับก็คือนายนันทวัฒน์กมลรำนะฮะ
ก็ได้เดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจเช่นเดียวกัน
โดยตำรวจนะฮะก็เร่งสอบสวนให้ได้ข้อมูลจากทั้งสองฝั่งนะครับ
เพื่อที่จะส่งตัวหนุ่มแว่นดำเนินคดีได้สะดวกรวดเร็วขึ้น
นายนัทวัฒน์เข้าให้ปากคำกับตำรวจเมื่อคืนนี้ตอนสักประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดตำรวจสอบสวนที่สพพุทธมณฑลแล้วใช่ไหม
พาตัวไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมแล้ว
ใช่แจ้งข้อกล่าวหาถูกต้องข้อกล่าวหาอะไรบ้างฮะคุณ
ข้อกล่าวหาที่บอกว่าเป็นข้อเก่าหาหนึ่งข้อนะคะ
ก็คือเรื่องของดูหมินซึ่งหน้า
ครับก็แจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ครับถามว่าปล่อยตัวกลับบ้านก่อนไหม
ปล่อยตัวกลับบ้านก่อนในช่วงประมาณเกือบเช้ามืดแล้วล่ะ
เพราะว่าสอบสวนกันมาทั้งคืนปล่อยตัวกลับบ้านไปก่อน
เพราะว่ากรณีนี้ตำรวจเป็นคนเชิญตัวหนุ่มแว่นมาสอบสวนเอง

เชิญตัวมาสอบดังนั้นก็ปล่อยตัวออกไปได้ก่อน
แต่มีการนัดหมายกันว่าจะเจอกันที่ศาล
ใช่บอกว่าให้มาพบตำรวจวันนี้นี่แหละค่ะ
จะนำตัวส่งฟ้องสารแขวงจังหวัดนครปฐม
ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม
ปักหลักไปรอติดตามสถานการณ์
แต่ว่าเท่าที่เราได้รับรายงานมาจนถึงตอนนี้
คือตัวนายรัชตะหรือหนุ่มแว่นเนี่ยยังเดินทางมาไม่ถึงศาล
ยังพักผ่อนอยู่หรือเปล่าเมื่อคืนเพราะว่าสอบสวนกันถึงเช้าเนี่ยนะ
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่าไม่มาเนี่ย

อันนี้ก็จะต้องรอดูคือเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า

เดี๋ยวเราอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกค่ะว่ามันลามไปถึงครอบครัว
เพราะว่าพ่อของหนุ่มหัวร้อนคนนี้ก็โดนด้วย

คือเขาก็บอกว่าพ่อก็อธิบายเหตุผลนะนะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าลูกไปอยู่เมืองนอกมาตั้งแต่หกขวบ
แล้วก็เพิ่งกลับมาอยู่ที่เมืองไทยได้สักประมาณปีกว่าเอง
ทีนี้ก็ปรับตัวกับการใช้ชีวิตของคนไทยไม่ได้
นี่นักข่าวของเราคุณกิติศักดิ์ไปหาถึงที่บ้านเลยนะ

แต่ทีนี้พอเขาหันมาเห็นหน้าคุณกิติศักดิหนุ่มแว่นก็หลบเข้าบ้าน
แล้วพ่อก็ออกมาให้สัมภาษณ์
พ่อก็บอกว่าลูกก็เคยบ่นปัญหาการขับรถบนท้องถนนนี่แหละ
บ่นว่าเหมือนกับคนไทยขับรถแบบไม่มีน้ำใจ
แล้วเมื่อวานคุณกิติศักดิ์ก็ถามบอกว่าพ่อพ่อเห็นคลิปหรือยัง

แล้วพ่อรู้ใช่ไหมที่ลูกโดนให้ออกจากงานแล้ว
พ่อยังพูดคำนึงเลยแบบอันนี้ผมรู้สึกว่าไม่แฟร์นะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมันไม่น่าจะเกี่ยวกับทางบริษัท

แต่ว่าหลังจากคือคลิปมันแชร์ไปเยอะค่ะ

อย่างหนึ่งที่คุณพ่อบอกว่าหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ให้เขาเนี่ย
ขับรถในไทยอีก
แล้วเรื่องของการอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนี่ย
เห็นพ่อบอกเหมือนกันว่ามีความคิดว่าอยากที่จะให้ลูกเนี่ยไป
อาจจะอยู่ที่ไทยไม่ได้อาจจะต้องส่งไปให้อยู่เมืองนอกหรือเปล่า
แต่เขาก็วอนขอให้อภัยลูกของเขานะ
ส่วนตัวหนุ่มแว่นเองผมเห็นเขาโพสต์เหมือนกันนะ
พระอาทิตย์ยังขึ้นใหม่ได้ทุกเช้าคนเราก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
อารมณ์ชั่ววูบแล้วมีสติแล้วอันนี้เป็นโพสต์ของเขาเองนะครับ
ตอนแรกถ้าควบคุมตัวส่งสารเรียบร้อยแล้ว

ตำรวจจะส่งตัวหนุ่มแว่นคนนี้ไปสถาบันกรยาราชนครินทร์
เพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตว่าป่วยซึมเศร้า
ตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่านะครับ